เรื่องน้ำท่วมที่อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
รถปลดทุกข์เนี่ยเคยนำเสนอไปเพราะว่าชาวบ้านเขาร้องมา
บอกว่าไม่มีหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือเลย

ความช่วยเหลือก็ส่งตรงไปถึงชาวบางซ้ายมากขึ้น
แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมเจอปัญหาใหม่อีกแล้ว
หลังจากที่น้ำลดเพราะว่าน้ำมันท่วมนานหลายเดือนนะคะ
ดังนั้นถนนเอ่ยโครงสร้างบ้านเอ่ย
มันก็โดนน้ำกัดซ้อแล้วก็ เสียหาย ค่ะ
ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าอยากให้มีหน่วยงานมาช่วยเหลือหน่อย
ทีนี้คุณอนุสักบอกว่าจะช่วยแล้วต้องช่วยให้ถึงที่สุดค่ะ
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบในเรื่องนี้กัน

ติดตามได้จากคุณอนุสักภูมิเทศค่ะ
ทีมข่าวได้เข้าไปสำรวจไกลกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
ในพื้นที่ตำบลปลายกลัดอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็พบว่า
จากเดิมน้ำท่วมสูงถึงสองเมตร
ตอนนี้น้ำได้ลดระดับลงประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร
แต่ชาวบ้านนับร้อยครัวเรือนก็ยังคงเดือดร้อนจากน้ำท่วมขังอยู่
ซึ่งจากเดิมที่ไม่เคยมีใครรู้จักตำบลปลายกลัดอำเภอบางซ้าย
แต่เราได้นำเสนอความเดือดร้อนของชาวบ้านเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ก็ทำให้ทุกคนได้รับถุงยางชีพถึงห้าครั้ง
สร้างความดีใจให้กับชาวบ้านที่นี่ทุกคน
และแม้ระดับน้ำจะลดลงแล้วแต่ระหว่างที่บ้านต้องแช่น้ำนานถึงสี่เดือน
ทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านที่นี่มีปัญหาเรื่องโครงสร้างจนหลายคนเป็นกังวล
โดยนางสุรีมงคลคูณเล่าว่าอีกไม่นานน้ำท่วมก็จะลดลงจนทุกอย่างเข้าสู่สภาวะปกติ
แต่ปัญหาที่ตามมาคือฝาผนังได้รับความเสียหายไปทั่วบ้าน
เพราะถูกคลื่นน้ำซัดอย่างรุนแรงเป็นเวลานาน
โครงสร้างบ้านเองก็เริ่มซุดเพราะถูกน้ำท่วมทุกปี
ตอนนี้เธอเป็นกังวลใจว่าบ้านจะพังลงมา
คนในครอบครัวอีกหลายชีวิตจะไร้ที่อยู่
ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยากได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ท่วมกับไอ้เนี่ยบ้านพังเสียหายนี่แหละในครอบครัวก็ผู้ใหญ่ก็หกคนและเด็กสองคนโอ้โหไม่ต้องถึงขนาดนั้น มันเป็นไปไม่ได้ละหลังใหม่ อยากให้ทำอะไร ก็มาช่วยซ่อมแซมหาอะไรวัสดุมาให้อย่างเงี้ยก็ยังดีก็ไม่อยากให้มันท่วมแบบนี้อีก ท่วมนิดหน่อยก็ยังพอได้ ยังนั่นได้ ไม่อยากให้ท่วมถึงพื้นถึงอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากบ้านเรือนของชาวบ้านที่จมน้ำจะได้รับความเสียหายแล้ว
ทีมข่าวก็พบว่าถนนเส้นหลักเพียงเส้นเดียว
ที่ชาวบ้านหลายหมู่ในตำบลเต่าเล่าอำเภอบางซ้าย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาใช้เข้าออกบ้าน
ก็ได้รับความเสียหายบางจุดถนนแตกตัวแยกออกจากกัน
ทำให้รถเล็กหรือรถใหญ่สัญจรไปมาอย่างยากลำบาก
ซึ่งสาเหตุหลักเกิดมาจากเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
สายน้ำได้ไหลและกัดซ้อถนนเส้นนี้อย่างรุนแรง
จนตอนนี้ได้รับความเสียหายตลอดทั้งเส้น
นายนรงศักดิ์สุขสุเกตชาวบ้านที่ตำบลเต่าเล่าแห่งนี้บอกว่า
ตอนนี้มีชาวบ้านหลายคนได้รับความเดือดร้อน
ต้องเสียเวลามากขึ้นเพราะถนนใช้การไม่ดีเหมือนแต่ก่อน
และสิ่งที่ชาวบ้านกลัวมากที่สุดคือการเกิดอุบัติเหตุ
และอาจจะถึงขั้นเกิดการเสียชีวิตตามมา
คืออย่างรถเครื่องเนี่ยจะมืดเข้าไปบางครั้งก็มีลม
เมื่อสองวันนี้ยังโดนถอยหลังมาแล้วก็มาเฉียวกันเนี่ย

ไม่อยากให้น้ำท่วมแบบนี้คือถ้าท่วมแล้วมันลำบาก
คือมันลำบากทั้งเด็กตั้งแต่เด็กเล็กมาจนยัน
ไอ้โตที่ไปทำงานโรงงานกันอย่างนี้
ถ้าไม่รับการแก้ไขก็คงจะแย่กว่าเดิม

แต่ชาวบ้านนับร้อยๆคนจากทั้งสองตำบลก็ได้รับความเดือดร้อน
และทุกคนก็ยังอยากได้รับความช่วยเหลือ
เพื่อที่ชีวิตพวกเขาจะกลับมาสดใสอีกครั้งหลังน้ำลด
ทำให้ทีมข่าวรถปลดทุกข์ไม่รอช้า
จึงได้ประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง
นั่นก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลปลายกลัด
เพื่อให้เข้ามารับทราบปัญหาและหาแนวทางในการแก้ไข
ซึ่งนายประยงเทียนสมบูรณ์นายกอบตปลายกลัดบอกว่า
ตอนนี้ทางหน่วยงานไม่ได้เฉยชากับปัญหานี้
และมีการเตรียมงบประมาณเพื่อที่จะเร่งเข้ามาซ่อมถนนทั้งเส้น
ให้กลับมาใช้งานดีเหมือนเดิมในเร็ววัน
ส่วนการเยียวยาให้กับผู้ประสบภัยที่บ้านได้รับความเสียหาย
ตอนนี้ทางหน่วยงานได้ส่งคนลงพื้นที่สำรวจ
เพื่อที่จะเก็บข้อมูลความเสียหายส่งไปยังหน่วยงานของจังหวัด
ซึ่งชาวบ้านจะได้รับเงินเยียวยาทุกคนอย่างแน่นอน
และเมื่อน้ำลดลงจนเข้าสู่สภาวะปกติ
ทางอบตปลายกัดจะเข้าไปฟื้นฟูชุมชนของชาวบ้าน
ซึ่งทางออกทั้งหมดจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้